ถามคุณผู้ชมถามคุณสองคนแบบนี้ดีกว่าว่า
คุณยังจำชื่อเคโงะได้ไหม?

ตามหาพ่อใช่ ที่มาตามหาพ่อจนสุดท้ายก็ได้เจอ
ใครได้เห็นเคโงปัจจุบันแล้วหรือยังคะ

จากหนุ่มน้อย กลายเป็นสาวงามไปแล้วจ้า
ตายแล้ว จำได้ไหมคุณจำเขาได้ไหม

คือคุณคือที่ฉันดูยังรู้สึกตกใจว่า
เดี๋ยวนะเราลืมภาพเด็กชายเคโง่ไปแล้ว

ลืมไปเลย จากเด็กชายสู่สาวสวย
ใช่ถูกต้องน้องอายุสิบเก้าปีแล้ว
กลายเป็นสาวสวยไปเลยอันนี้ดูวิวัฒนาการ

ท้ายสุดคือภาพที่ลงหนังสือพิมพ์

ใช่แล้วนี่คือปัจจุบันค่ะสวยเลย
จริงคือน้องเนี่ยกลับมาเป็นข่าวดังอีกครั้ง
เพราะว่ามาออกรายการรู้หน้าไม่รู้วัย

สะบัดบ๊อบใส่พี่ด้วย

คือน้องมาออกรายการแล้วก็ให้แข่งขันทายอายุ
ไม่มีใครแม้แต่คนเดียว

แล้วเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ

คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
ความฝันของน้องคืออยากรับราชการ
เป็นอะไรก็เป็นขอให้เป็นคนดีแล้วกันเนอะ

คุณสวยสู้เขาไม่ได้แล้วเนี่ย